ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูชีวิตลันทศของสองแม่ลูกคู่หนึ่งนะฮะ
บ้านเขาถูกเพลิงไหม้ต้องไปอาศัยใต้ถุนเมนเป็นบ้านชั่วคราว
แต่ว่าความยากจนก็มีอยู่แต่ว่าไม่เคยได้บัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเลยนะครับ
นี่ฮะนี่เป็นชีวิตของนางบัวขันมาศรีดาอายุหกสิบเจ็ดปี
แล้วก็นายเทพพรเชื้อบุญมีอายุสี่สิบเอ็ดนะฮะก็เป็นสองแม่ลูก
พากันไปดูกระท่อมเก่ามุงสังกษีที่อยู่หลังเมนเผาศพของวัดป่าเนรมิตวิปัสสนา
บ้านหัวนายุงตำบลด่านซ้ายอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยนะครับ
ในกระท่อมเนี่ยมีเพียงพัดลมเก่าหนึ่งตัวมีหม้อมีจานชามเตาถ่านแล้วก็ไฟแค่หลอดเดียว
แล้วก็ที่นอนปูด้วยผ้าห่มหมอนผ้าห่มแล้วก็มีมุ้งเก่าหนึ่งหลัง
หลังจากบ้านถูกเพื่อนบ้านเผาจนวอดแล้วก็ไปอาศัยนอน
อยู่ติดกับห้องน้ำของเมนนะฮะอาศัยข้าวก้นบาท
ของวัดกินประทังชีวิตไปสองแม่ลูกดูในบ้านสิครับ
ก็ไม่ได้มีอะไรเลยนะฮะไม่มีเงินเก็บติดตัว
วันไหนมีงานศพก็จะไปช่วยทำความสะอาดจัดสถานที่ก็เก็บกระดูกก็ได้บ้าง
สองร้อยบ้างสามร้อยบ้างแต่ละเดือนจะมีรายได้มาไม่เกิน หนึ่งพัน บาท
บางเดือนก็ไม่มีเลยก็กินข้าววัดไปนะครับ นางบัวขันบอกอีกว่ามีเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุอยู่หกร้อยบาทต่อเดือน
ที่ผู้ใหญ่บ้านนำไปมอบให้ทุกเดือนเท่านั้นส่วนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนไม่เคยรู้เรื่องมาก่อนเลยนะครับ
ไม่ไม่รู้เลย ไอ้ที่ไม่รู้คือเพราะอะไรไม่มีใครมาบอกหรือว่ายังไง
ไม่มีใครมาบอกเลย ไม่มีใครมาบอกไม่มีแต่ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาส่งแค่เงินหกร้อยแล้วก็ไปเลย
อ่านข่าวนี้เราก็สะท้อนใจสลดใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ
นางบัวขันยังวอนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยทำบัตรคนจนให้หน่อยเถอะนะฮะ
บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยจะได้มีเงินเพิ่มมาใช้จ่าย
ซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อข้าวกิน
กับชีวิตที่เหลืออยู่กับสองคนแม่ลูก

อันนี้พระเขาสงสารแล้วก็สร้างให้

นี่คือสภาพชีวิตของคนจริงที่อยู่ในสังคมของเรา
ซึ่งไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ส่วนบางคนที่มีบัตรแล้วก็รวยแล้ว

จะได้เอาสิทธิ์นั้นไปให้กับคนที่เขาไม่มีจริงนะครับ